ก่อนที่เราจะเชียร์แอนชิลีในพรุ่งนี้เช้าประมาณเจ็ดโมงเช้ารอบ ตัดสิน อ๋อทันทันทัน
เราเราพาคุณผู้ชมไปดูรอบพรีลิมกันก่อนนะคะ

หลายคนชอบอกชอบใจโดยเฉพาะชุดประจำชาติค่ะ
สำหรับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเป็นการประกวดรอบพรีลิมค่ะ
แอนชิลีสก๊อตเคมิสอวดโฉมใน สี่ ชุด
ราตรีสั้นราตรียาวชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติ
ประจำชาติชื่อว่าชุดนางคาดนะคะ
ได้รับแรงบันดาลใจจากมวยคาดเชือกของไทยนี่แหละ
เขาบอกว่าโดนใจมากเลยเพราะว่าแอนชิลีเท่และดูแข็งแรงค่ะ
ส่วนความคิดเห็นบรรดาแฟนนางงามก็ส่งกำลังใจ
เชียร์แอนชิลีเต็มที่ตอนนี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
ก็ชื่นชมลักษณะไปในทิศทางเดียวกันบอกว่า
แหมแอนชิลีเนี่ยมั่นมากสวยสดใสสมกับว่าที่มงที่สามค่ะ
ยังนะคะยังยังยังว่าที่เขาใช้คำนี้นะคะ
แต่ก็มีบางคนไม่ปลื้มชุดราตรีสีทองเมื่อสักครู่นี้ที่เดินนะคะ
ที่แอนชิลีใส่บอกว่าทำให้เธอดูแบบเจ้าเนื้อหน่อยค่ะ
สำหรับชุดนี้เพราะว่ามันเป็นลักษณะของผ้าเงานะคะ
หลายคนก็ว่ากันไปหนึ่งในคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ชุดนี้
ชุดสีทองคุณลีน่าจังไปฟังหน่อยนะ
ว่าคุณลีน่าจังพูดว่าอะไรบ้างค่ะ
ชุดเราอะมันไม่สวยแล้วเราอ้วนเราไม่ได้คนสวยเราอ้วนมาก

อย่างเงี้ยผิดหวังมากนะแอนชิลีรู้หรือเปล่า
เพราะเราอ้วน เราหุ่นไม่สวย และชุดมันก็ไม่ได้โดดเด่น
ถ้าเราจะไปโชว์มวยไทยแม่บอกแล้วไงว่าจะมีเวลาฝึกสิบกว่าวันรีบฝึก
ถ้าจะไปข้างบนอย่างนี้มันสู้เขาไม่ได้หรอก
เผลอๆจะชวดไม่ได้แม้แต่รางวัลเดียว
นี่แอนไม่ได้เลย ให้ตีลังกาแม่ไหมฟรีใจ
หนุมานถวายเองพึบอย่างเงี้ย
ฉันบอกเธอตั้งกี่วันแล้วแอน ฉันไลฟ์สดบอกเธอทุกวัน
ฉันบอกว่าให้เธอต้องตีลังกาเตะแบบหนุมานถวายแหวน

ชุดเราอะมันไม่ สวยแล้วเรา อ้วน อืมอะ
ดุเดือดก็ว่ากันไป
ใครจะว่ายังไงก็ช่างนะคะ
เขาถอดไพ่ยิปซีดูดวงเลย
ดูดวงแอนชิลีเลยว่าจะเป็นยังไงวันพรุ่งนี้นะคะ
เป็นคุณส้มมะพยากรค่ะเขาฟันทงเลยนะ
แอนชิลีติดท็อปสามแน่นอน
และอาจจะถึงขั้นได้เซอร์ไพรส์เป็นมงสามด้วย
ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
ทอมพรีนี่ก็เลิศแล้วนะ
ถ้าได้มงมาอีกนี่ยิ่งเลิศกว่า
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะคะ
ติดตามก็ได้สำหรับการถ่ายทอดสดนะคะ
ก็ดูกันแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
ส่งกำลังใจไปให้เพราะว่าน้องก็ทำเต็มที่นะคะ